เชอรี่ดวงใจพ่อปะทะเพชรสำเร็จ

นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือ
เข่าถีบแม่นยำฉลาด ส่วนเพชรสำเร็จอบตลูกหนองย่างทอยนี่ เป็นมวยฟอร์มสดครับเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงเลยครับ จอมถีบสถานสวงเจอกับมิสเตอร์น็อกเอาท์คนล่าสุดดุเดือดแน่นอน
พลาดคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน